ได้ มีเจ้ามีตัวแทนของวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่แล้วก็ผมนะครับนำไปค้นแล้วนะทางวัดก็ได้ให้ความร่วมมือตรงนั้นกับเจ้าหน้าที่นะครับ เออหยุดขอขอหยุดการ สื่อสื่อจะทำอะไรสื่อ
เทวาสัตมนุสาเวสุงปรณิ
มิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุต